ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงวัยห้าสิบสี่ปีคนหนึ่งอยู่ที่นครปฐม
ถูกตะขาบกัด ไปหาหมอแล้วล่ะนะครับแต่ทีนี้กลับมาบ้านก็มันก็ยังปวดอยู่
ก็เลยกินยาไปแล้วก็นอนนะฮะปรากฏว่าพอตื่นมาตอนเช้าเสียชีวิต
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วเสียชีวิต
เนื่องมาจากอาการอะไรกันแน่ ถูกตะขาบกัดหรือว่ามันมีอะไรแทรกซ้อน
อะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรมันเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นเรื่องราวทางการแพทย์
สำหรับคนอื่นด้วยอะนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อช่วงสายสายวันนี้ครับ
ประมาณสิบโมงครึ่งตำรวจสพสามพรานที่จังหวัดนครปฐม
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพราน
ก็ไปตรวจสอบ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางชุติการวรโชธอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
กัดแล้วก็ปูดบวมนะฮะที่บริเวณปลายเท้าข้างขวา
มีซองยาของโรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับ ลูกชายของผู้ตายเนี่ย
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับชื่อว่านายระวิโรธ บอกว่าเมื่อวานนี้
เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนแม่ถูกตะขาบกัดที่เท้าขวา
ก็พาไปหาหมอเรียบร้อย ไปโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าแม่เนี่ยปวดหนักมาก
หมอก็ฉีดยาให้แล้วก็ให้ยากลับมากินที่บ้าน
พอมาถึงบ้านแม่ก็ยังปวดอยู่นะแล้วแม่บอกว่ามันปวดมากขึ้นด้วย
ก็ให้กินกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอนพักแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ
แล้วดูที่แผลของแม่เนี่ยตรงจุดที่ถูกกัดมันมีลักษณะบว
แล้วก็มันก็เป็นสีเขียวคล้ำขึ้นด้วยกระทั่งตอนเช้าวันนี้
ทำไมแม่ไม่ออกมาสักทีไม่ลุกจากที่นอน ก็ไปเคาะประตูปลุกเรียกแม่
ไม่มีเสียงตอบรับฮะพอไปดูปรากฏว่าแม่นอนแน่นิ่งไม่รู้สึกตัว
ก็เลยเรียกคนมาช่วย ปรากฏว่าพอมาตรวจสอบดูกันอีกทีหนึ่ง
แม่เสียชีวิตแล้วทีนี้ลูกชายเขาเลยบอกว่าก็เลยอยากรู้สาเหตุที่แท้จริง
ตกลงแล้วแม่เสียชีวิตเนี่ยมันมาจากอะไร ถูกตะขาบกัด
หรือว่ามาจากสาเหตุอะไร แน่นอนแล้วว่ามันสืบเนื่องมาจากตะขาบที่กัดเมื่อวานนี้แหละ
ค่ะแต่ลูกเขาก็สงสัยเพราะว่าไปหาหมอแล้วนี่ฉีดยาแล้วนี่
ทำไมไม่หาย ทำไมแม่กินยานอนไปแล้วตื่นมาแล้วก็ตายเลย
ค่ะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวศ
โรงพยาบาลสุริราชนะครับจะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงกัน